รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เป็นอีกหนึ่งสถานที่แห่งความศรัทธา
เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่
ของเหล่านาคานาคีทั้งหลายเลยทีเดียว
สวัสดีคุณผู้ชมครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้นะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศ
เข้าใครออกใครนะฮะนี่เป็นแสงแรกของวันคุณมดดำ ตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะได้มาในสถานที่แห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งใช่ไหมฮะถูกต้อง นี่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหม ถูกต้องฮะเรียกได้ว่าเราไปนครพนมกันมาแล้ว ถ้าพูดถึงเมืองพญานาค ความผูกพัน ครับ อืม
จังหวัดหนองคาย วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายที่พระธาตุบังพวนครับ ใช่
ซึ่งพระธาตุนี้เขาเชื่อถึงขนาดว่าพญานาคเป็นคนมาสร้างทางขึ้นลงไว้ด้วย
รวมถึง สระมุจลิน สระมุจลินนี้น้ำบ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้นะ ครับ
อย่าคิดว่าพญานาคคือพญานาค เพราะนาคสามารถเสพกับมนุษย์ในอดีต
แล้วเกิดลูกมาและเกี่ยวข้องกับตอนนี้เลย
นี่ไงวันนี้แน่นอนนะฮะเต็มอิ่มกับเรื่องราวของพญานาคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของสระมุจลินกันก่อน เรา

กันนะฮะโอเคอาจารย์รักเราไปสระมุจรินกันอยู่นะฮะ รอพระอาทิตย์ขึ้นรอพระอาทิตย์ขึ้น โอเคครับ
ตามตำนานอุรังคธาตุกล่าวว่าณบริเวณวัดพระธาตุบางพวน
หากย้อนไปในสมัยพุทธกาลนั้นเดิมทีสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่าภูหลวง
ซึ่งเป็นสถานที่อยู่ของพญานาคนามว่าท้าวปภารนาคในครั้งที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
เสด็จมาประทับยังดินแดนแถบลุ่มน้ำโขงเหล่าพญานาคจึงได้ทำหน้าที่ปกป้องดูแลพระองค์
และได้เรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธศาสนา ซึ่งต่อมาเมื่อมีการสร้างพระธาตุบังพวนขึ้น
เชื่อกันว่าพญานาคเป็นผู้เสกก้อนอิฐได้ราวปาฏิหาริย์เพื่อสร้างองค์พระธาตุ
ทั้งนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างสระมุจลินก็ได้เกิดขึ้นจากอิทธิฤทธิ์ของพญานาค
สร้างให้น้ำปะทุขึ้นจากพื้นดินจากนั้นมาบ่อน้ำแห่งนี้ จึงถูกกล่าวขานกันว่า
เป็นบ่อน้ำพญานาคซึ่งน้ำในสระแห่งนี้ถูกนำไปใช้ในพิธีสงฆ์มูรธราชาภิเษก
พิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาและพิธีศักดิ์สิทธิ์สำคัญสำคัญของราชวงศ์ไทยและลาวอีกด้วย
สระน้ำมุจรินที่เนี่ยผมถือว่าสำคัญมากนะ แล้วมันต้องเป็นรอยต่อของศรัทธา
ตำนานความเชื่อหนึ่งที่มีนักปราศได้มีการบันทึกจารึกต่อมาว่า
หลังจากที่เจ้าพญาทั้งห้าได้แก่
พญาสุวรรณพิงคารเจ้าเมืองหนองหานสกล
พระคำแดงเจ้าเมืองน้องหานน้อยอุดรธานี
พญาอินทปัตธนครเจ้าเมืองอินทปัตอยู่ที่เขมร แล้วก็เจ้าพญาจุลจุลนีพรหมทัตเจ้าเมืองจุลนีลาวเหนือ
และพญานันทเสนเจ้าเมืองศรีโคตบูรณ์ ห้าองค์ ห้าองค์เนี่ยหลังจากที่สร้างพระธาตุพนมแล้ว
จึงได้มาทำการสร้างองค์พระธาตุบังพวนต่อจริงแล้วไม่ได้สร้างพระธาตุแค่บางพวนนะ
มีการสร้างพระธาตุบังพวนหนึ่งนะ โดยนำอัญเชิญเอาพระธาตุส่วนหัวเหน่าของพุทธองค์
แล้วพระธาตุ อีกองค์หนึ่งคือพระธาตุกลางน้ำล่าหนอง เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกัน
อันนี้คืออีกหนึ่งจุดที่จะมาสืบศรัทธา เป็นพระธาตุฝ่ายฝ่าพระบาทกำขวา
สามคือพระธาตุเขี้ยวฝาง อยู่ที่โพนจิก เวียงงัว
อยู่ที่หนองคายนี่แหละ อันสุดท้ายคือพระธาตุ เขี้ยวฝางอีกองค์หนึ่ง
อยู่ที่พระธาตุหน้าหอหน้าแพรอยู่ที่เวียงจันทร์
คือหมายถึงว่าเท้าพญาทั้งห้าเนี่ยมาสร้างอีกสี่สถาน
ไว้เป็นมงคลศรัทธาเป็นที่ปฏิฐานพระธาตุสืบศรัทธา เมื่อเราในอดีตที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นนี่สำคัญแล้วมันสำคัญไง
สำคัญตรงที่ว่ามีสระมุจรินเนี่ยเป็นสระพื้นกำเนิด
เนื่องจากว่า เท้าพญาทั้งห้าสร้างองค์พระธาตุบังพวนเสร็จ

เหมือนมาบูชาศักระองค์พระธาตุบังพวนเสร็จแล้วเนี่ย

พระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งของหลวงพระบางชื่อพระเจ้าวิชุนราชเป็น

ไปเป็นน้ำสงมุรธาพิเศษไปเป็นน้ำ อาบตัว

นี่แปลว่าบ่อน้ำนี้ไม่ได้เป็นหน่อเนื้อเชื้อศรัทธา

แต่เป็นหน่อเนื้อเชื้อสถานในพระมกษัตริย์
ซึ่งเชื่อว่าเป็นเมืองแห่งการก่อเกิดโดยพญานาคาราช
อาจารย์ต้องเล่าไปเรื่อยหนูขอไปตักน้ำก่อน

โอ้โหมันได้ไงเราต้องเราต้องขอท่านนะ
เป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ

ที่ผสมจากน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ

เพื่อใช้ในการส่งน้ำพระ
ส่งน้ำรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
และประพรมที่บ้านเพราะนั้นนี่คือมหามงคลครับ และแล้วอาจารย์ลักษณ์เจ้าพิธีกรรมก็ได้เริ่มพิธีบูชาน้ำศักดิ์สิทธิ์ในสระมุจลินและอัญเชิญน้ำ
ไปเสริมความเป็นมงคลให้กับชีวิต
หากท่านผู้ชมท่านใดจะมาสักการะและนำไปบูชา
ทางวัดก็อนุญาตให้ลงไปตักได้นะครับ
แต่มีข้อแม้ว่าต้องสำรวมและห้ามผู้หญิงลงไปเป็นเด็ดขาด
ด้วยบุญกิริยาวัตถุสิบในทุกประการด้วยทานศีลภาวนา
กุศลในศรัทธาที่เกิดขึ้นที่ข้าพเจ้าเป็นต้นเป็นประธาน
เป็นผู้กระทำในทุกชาติพบด้วยกายวาจาใจ
บุญยะทั้งหลายนั้นจงสำเร็จแด่องค์พญามุจรินนคราช
พญานาคีนาคาและเทวาอารักษ์ผู้พิทักษ์รักษา
บ่อน้ำนี้จากเดิมสืบมา และขอให้บุญนั้นจงเป็นกำลังหนุน
ให้ท่านสูงยิ่งขึ้นได้บรรลุธรรมจนหลุดพ้น

ขอในการนี้จงเป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและสาธุทั้งหลาย

สรรพประสิทธิด้วยฤทธิบารมีในศรัทธาและมงคลที่เกิดขึ้นนั้นหนา
สำเร็จแก่น้ำทั้งเก้ากระบวยที่ได้ตักนี้ขึ้นมา
เมื่อไปผสมประสานในมหามงคลน้ำศักดิ์สิทธิ
จงมีเทพฤทธิ์แห่งพญานาคาพญานาคีและเทพยดา
ประสิทธิ์ให้เป็นมหาน้ำเทพมนต์นาคาราชมนต์แก่สาธุชน
ให้เกิดมงคลแก่แผ่นดินนั้นด้วยเถิน
น้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็นึกจะมาตักนะครับ
เพราะเป็นที่สำคัญอดีตบุรพากษัตริย์พระองค์จะต้องทรงตั้งอาจสงฆ์อันสมควรในอดีต
แล้วก็ตั้งพิธีบวงสวงบูชาศักระแล้วจึงได้รับศีลเสร็จบวงสวงเสร็จจึงลงไปอันเชิญครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ผมว่าสำคัญน้ำนี้จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่
น้ำนี้จะมีความเป็นมงคลหรือไม่มันขึ้นอยู่กับวิธีการพิธีกรรมและความศรัทธาครับ

เรื่องราวปฏิหารที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้มีทั้งการเกิดน้ำกระเพื่อม
ราวกับพญานาคกำลังเคลื่อนไหวและร่องรอยของพญานาคที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน
ทำให้ผู้คนต่างเชื่อและศรัทธากันเป็นอย่างมาก
เป็นกรรมการวัดแห่งนี้รวมถึงพี่เองก็เคยบวชที่แห่งนี้ด้วย

บ่อนี้มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าวิชุราช น่าจะเป็นปู่ของพระเจ้าชัยเชษฐ์พระเจ้าชัยเชษฐาที่มาสร้างวัด ฮะ ครับ
แต่ก่อนคุณยายพูดให้ฟังว่ามันยังไม่เป็นสระอย่างนี้นะมันเป็นบ่อน้ำแล้วมีน้ำผุดขึ้นมา

แล้วบ่อน้ำแห่งนี้นี่เห็นบอกว่ามีเรื่องราวของปฏิหารเกิดขึ้น มีเรื่องอะไรบ้างครับ
เมื่อประมาณสองปีก่อนวันนั้นเป็นวันหล่อหล่อพระ ก็หล่อหลวงพ่อนาคนี่แหละหลวงพ่อนาค
ทีนี้ ตรงตรงหล่อพระจะอยู่อีกที่หนึ่ง ทีนี้ก็ปรากฏว่ามีคนมาเห็นที่ว่าเป็นเป็นเป็นน้ำกระเพื่อม
กระเพื่อมเหมือนเหมือนปฏิหารนะถ้าถ้าพูดภาษาบ้านเราเหมือนปฏิหารที่พญานาคท่านมา

บ่อน้ำนี่แหละบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่แหละที่ ใช้ในทำพิธีนี่แหละ ก็ ฮะ ครับ
ก็มีความเชื่อแล้วชาวบ้านก็วิ่งมาดูก็ไม่เห็นไม่เห็นอีกเลยเป็นเป็น
เป็นน้ำกระเพื่อมเหมือนท่านมาอนุโมทนาอย่างนี้นะตามความคิด

ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นตัว แต่ว่าเป็นรอยเป็นรอยเหมือนที่เขาเห็นอยู่ที่ริมน้ำโขงอะไรนะที่เป็น

เรื่องราวของรอยพญานาคที่เมื่อกี้พูดถึง
รอยพญานาคนี้จะอยู่ที่หอพระไตรปิฎกแต่ว่าได้ถ่ายภาพมีอะไรไว้ ที่ หอพระไตรปิฎกผมขอ ดูภาพหน่อย
ได้ไหมนะฮะมีภาพมาให้ดูนะคุณผู้ชมครับ
ก็คือวันนั้นฝนตก ฝนตกหนักเลยล่ะฝนลงทีนี้เนร
เจ้าวาดท่านพระอาจารย์ทวีจะให้เนรเนี่ยไปทำความสะอาดหอพระไตรปิฎก
เนรก็ไปเห็น เนรก็ตกใจ ก็มาบอกท่านท่านก็เลยไปดู
แล้วก็ถ่ายภาพไว้นะครับก็ตามความเชื่อของชาวบ้านนี่แหละ ที่หอพระไตรปิฎก
มันจะเป็นรอย ก็ก็ความเชื่อของของชาวบ้านด้วย ทำไมถึงคิดเป็นรอยพญานาค
ครับ ของคนเราเวลาขึ้นอยู่ที่หน้ารถก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ถ้าเป็นรอยสัตว์อื่นก็มันจะเป็นรอยอะไรล่ะ มามันก็ต้อง
บางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นรอยเหมือนกับใครเอาเครื่องเป่าลมมาเป่า
ฉีดน้ำมาฉีดพ่นที่พื้นก็จะเป็นแบบนี้ อืมอันนั้นไม่ไม่
ไม่น่าไม่น่าจะใช่ เพราะ ว่าถ้าถ้าตามตามตามความเชื่อเนาะของของชาวบ้านเราก็ เนี่ย
มีพญานาคที่รักษาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วที่พูดเบื้องต้น
ท้าวประภารนาค ถ้าท่านเป็นที่รักษาอยู่ตรงนี้

ก็เชื่อเชื่อเพราะว่าในพุทธศาสนาของเราก็มีอยู่แล้วครับ
ใช่ไหมล่ะครับเรา ก็เคยศึกษามาอยู่แล้ว ฮะ
หลังจากที่ได้สักการะสระมุจลินกันแล้ว
อาจารย์ลักษณ์และตัวแม่ขาหมู่อย่างมดดำ
ก็จะพาคุณผู้ชมมาสักการะองค์พระธาตุบังพวน
ซึ่งตามตำนานแล้วพระธาตุแห่งนี้
เกิดขึ้นจากพระเจ้าจันทบุรี
เจ้าผู้ครองนครเวียงจันทร์ได้สร้างขึ้น
ทั้งนี้คำว่าบังพวนนั้นก็มาจากคำว่า
บังโคนเบาแปลว่ากระเพาะปัสสาวะ
ในพระธาตุได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
บริเวณกระเพาะปัสสาวะของพระพุทธเจ้าไว้
จึงได้ชื่อเรียกพระธาตุแห่งนี้ว่า
พระธาตุบังพวนนั่นเองครับ
อาจารย์ฮะเรามาถึงพระธาตุบังพวน
พระธาตุบังพวนจริงแล้วมีความสำคัญยังไง
เกี่ยวกับองค์พญานาค เท้าพญาทั้งห้าเนี่ย
มีส่วนของการก่อกำเนิดในดินแดน
แห่งพญานาคาราชตั้งแต่เบื้องต้นคือศรีโคตบูรณ์
แล้วสืบมันมันหมายว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ศรีโฆษบูรณ์นะ
อินทปัตเขมร ใช่ไหม

และมีศรัทธาแน่นอน พระบรมศาลีริกธาตุของพระสมมาพุทธเจ้าเนี่ย

เพราะฉะนั้นการที่สร้างที่พระธาตุพนมเสร็จแล้วมาสร้างที่นี่
เพื่อไว้สืบว่าหากเกิดโรคระบาดหากเกิดพังทลาย
มันจะได้มีที่ยึดศรัทธาผูกศรัทธาเอาไว้ไม่หายไปไง

สัคเคกาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน
เคหะวัตถุมมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทะลวิสเม
เราจะได้นำผ้าแห่ถวายห่มพระธาตุนะครับ
ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาแฟนรายการมูไนท์
ขอให้มีเครื่องกลางกั้นต่อสรรพเคาะสรรพภัย
บันดาลสุขสวัสดีตั้งแต่บัตรนี้ในการถวายพระธาตุนั้นเถิน
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
อีกเรื่องราวที่คุณยายสุพีเคยเห็นเต็มสองตากับตัวเองมาแล้ว
นั่นคือจุดที่เรียกว่าเป็นรูของพญานาค
พญานาคเนี่ยแปลงเป็นตาผ้าขาว

มาแยกแผ่นดินให้ ลึกแปดวาพระกัจจปะ

ค่ะ แต่ก่อนเนาะเขามาตัดเสียนท่าน
เขาไป หล่อเราที่กรุงเทพนะเขาบอกว่าเดินทั้งคืนเลยอยากจะกลับวัด
เราจะเห็นพระพุทธรูปที่มีเสียนเจ็ดเซียนเท่านั้น
ใช่ไหมแต่พุทธรูปองค์นี้มีเสียนเก้าเซียน

คนเกิดราศีหรือวันอะไรที่เหมาะกับการไหว้
พระพุทธรูปปางพญานาคเก้าเซียนนี้
หรือหลายคนที่บอกว่าเขาเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นพญานาค กลับชาติมาเกิดเหมือนกัน
เหมือนว่าเราได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้

ผมเดินเข้าวัดเพราะแรงบันดาลใจจากองค์พญานาคที่พยายามตามหา
ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าองค์พญานาคแห่งหนตำบลใด

ผมมักที่จะไปดูรูปสันฐานท่าน

อาจจะเป็นงานศิลปะไปแล้วของแต่ละท้องถิ่น

เป็นแรงบันดาลใจในทุกเรื่อง ที่จะสร้างงานครับ
แล้วคุณไปเอาความรู้มาจากไหนคนที่ไม่เคยวาดรูปพญานาค

พี่กิจเขาเป็นคนรังสรรค์งาน
สนองต่อพระมหากษัตริย์ในอดีต
เป็นสกุลชั่นขั้นสูงที่เกี่ยวกับนาคาราช
หรือเคยเกิดเป็นนาคมาหลายชาติพบ